พาไปวังพญานาคกันหน่อยดีกว่า

ไปดูกันหน่อยที่ต้นมะเดือยักษ์

ที่เกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

คือเอาจริงเราอะคือเรานำเสนอว่าช่วงใกล้สลากออก

แต่ยิ่งช่วงใกล้มันก็อาจจะเยอะมากขึ้นเป็นพิเศษนิดหน่อย
ก็เนี่ยค่ะไปมองไปจ้องไปส่องไปถูไปดูไปถ่าย

ถ่ายกันอะไรกันคือเขาเชื่อกันว่าต้นมะเดือยักษ์นี้เนี่ยนะคะ
เป็นขุมทรัพย์พญานาคเป็นพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
ก็มากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบเพื่อความเป็นสิริมงคลกัน
เด็กเอ๋ยผู้ใหญ่เอ่ยเอามือถือถ่ายกันให้รึ่มเลยค่ะ
หาเลขเนี่ยเขาบอกว่ามีกลุ่มคุณยายท่านหนึ่งนั่งอยู่ตรงรากมะเดือไม่ไปไหนเลยนะ
ถ่ายมันทุกคนถ่ายมันทุกที่ถ่ายมันจนกว่าจะเจอตัวเลขนี้นี่
คุณยายแกบอกยายเห็นเลขแล้ว

ดิฉันไม่เห็น ดิฉันไม่เคยเห็นอะไรเลยจริง

อันนี้ใช่มือคุณยายหรือเปล่าเนี่ยมือคุณยายดูเลอะแป้งอะ

อ๋อมือถือถุงคนต้นไม้คนต้นไม้
คุณยายก็บอกอุ้ยยายเห็นเป็นเลขเบิ้ลด้วยนะ
มีสามตัวบ้างมีสองตัวบ้าง
แล้วก็หันไปบอกเพื่อนข้างว่าฉันเห็นเลขนี้หรือว่าจะเป็นเลขนั้นนะ

คนอื่นเขาก็ไปหากันหาจุดเหมาะเอาแป้งรูปเอามือถูเอามือถือถ่ายกันแบบนี้ค่ะ

กันเนี่ยตรงกลางเห็นไหมเนี่ยเออมันซ้ำกันอยู่
เอาไม่เห็นก็ไม่เห็นเนอะเอาแล้วแต่คนจะมองแล้วกัน
ไปต่อนะไปต่อที่ปราจีนบุรีกันหน่อยเผื่อจะมี

อันนี้คุณเห็นแล้วเหรอฮะ
ไปต่อปลาจีนกันหน่อยดีกว่านี่รูปปั้นนะไม่ใช่วิญญงวิญญาณอะไรนะคุณผู้ชม
หลังจากที่งวดที่ผ่านมามีผู้โชคดีจากต้นตะเคียนนี่

มีชาวบ้านแห่ไปขอเลขจากต้นตะเคียน
แม่พันธิไหลที่บริเวณสวนแปดสิบพันศาตลาดหนึ่งร้อยปี
เทศบาลตำบลกบินบุรีอำเภอกบินบุรีนะฮะ
ก็ไปกันเยอะทีเดียวส่วนใหญ่ก็มากลางคืนแหละครับ
มันจะขลังหน่อยมันจะมีความแบบเอ้ยศักดิ์สิทธิ์หน่อย

บางคนก็ใช้ไฟจากโทรศัพท์มือถือไปถ่ายที่ลำต้นของเจ้าแม่ตะเคียนส่องหาเลข
ตะลึงถ่ายไปมันเห็นภาพผู้หญิงจากต้นตะเคียนออกมาในรูป

ไม่ใช่หุ่นข้างนะเห็นออกมาจากต้นไม้
บางคนก็บอกว่านี่แหละน่าจะเป็นการแปลงกายของเจ้าแม่ตะเคียน
เงาหุ่นหรือเปล่าคุณหุ่นตัวเบลอยืนอยู่ข้างต้นไม้อะ
ฟังเขาเล่านายสมวงเขาเล่าประสบการณ์
ก่อนที่จะเห็นต้นตะเคียนต้นนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะ
พานักเรียนมาซ้อมกีฬาตรงนี้

นักเรียนไปปวดปัสสาวะ
นักเรียนก็เลยไปปัสสาวะที่โคนต้นไม้
แต่นักเรียนคือเขาบอกว่าครูผมไม่กล้าไปอะ

ผมเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงต้นไม้

เห็นแบบเป็นวิญญาณอะไรอย่างนี้

ก็เลยไปบอกชาวบ้านว่ามันเป็นต้นตะเคียน
อย่าไปทำร้ายอย่าไปปัสสาวะรถก็เลยให้
เอาผ้าไปพรมไปผูกกราบไหว้บูชา

หลายคนก็ได้ไปสมความปรารถนา
เขาก็ส่องกันไปเขาบอกเรามาด้วย

อะไรอีกอะ คุณผู้ชมมองเอง

อันนี้คือต้นทางเขียนมานะคุณผู้ชมเราไม่ได้ทำ
ทีมข่าวเราไม่ได้ทำมีคุณผู้ชมส่งมาให้เราแบบนี้

แต่คุณผู้ชมจะมองโปรดใช้วิจารณญาณ

คุณรัชพรนี่คุณส่องแบบขนาดนั้นเลยใช่ไหม?

ที่เขาเขียนมาดิฉันยังมองไม่เห็นเลยอะ

ก็มีล่างออกมานิดหนึ่งเห็นไหม

มีหน้าด้วยเหรอดิฉันไม่เห็นอะไรเลยจริง

ชาวบ้านไปขอพรขอโชคขอลาบ

ชาวบ้านถูกสลากติดต่อกันมา
หลายงวดแล้วและยิ่งใกล้วันสลาก
ออกแบบนี้เนี่ยนะทั้งทูบทั้งเทียน

ขอกราบไหว้เรือขุดโบราณนี้สักหน่อยเถอะ

แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว

โดยเป็นเรือขนาดสี่สิบฝีพาย

แต่ปัจจุบันเรือลำนี้มันก็มีสภาพเก่า

ให้คนรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษา

คือต้องเอาประวัติศาสตร์รวมกันกับคณิตศาสตร์

เลยมาขอโชคลาภด้วยก็เอาเลขที่ติดอยู่กับที่นั่งของเรือยาว

มีคนถูกติดต่อกันหลายงวดเลยนะคะ
ชาวบ้านพอได้ยินข่าวมาแบบนั้น

ไม่ได้มาศึกษาแล้วนะคะคราวนี้มาขอโชคขอลาบกันค่ะ
ไม่เห็น ไหน ตัวสีแดงน่ะ
ตรงกลางน่ะอ๋อมี

ดูไม่ทันมัวแต่ก้มหน้าอ่านข่าว
ก็นี่แหละค่ะย้ำอีกครั้งตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ
ตัวเลขมันก็มีแค่ศูนย์ถึงเก้านี่แหละ
มันอยู่ที่ว่าใครจะเลือกเอาตัวไหนไปจับวาง
แล้วเรื่องของดวงเรื่องของโชคเรื่องของการเสี่ยง

มันก็มีทั้งที่ได้แล้วก็มีทั้งที่ไม่ได้
ฉะนั้นอยากเล่นแบบสนุกสนานหอมปากหอมคอก็เล่นไปไม่เป็นไร
แต่ว่าอย่าไปทุ่มเทจนหมดเนื้อหมดตัวแบบนั้นไม่เอานะคะเราไม่สนับสนุนนะคะ